ในช่วงเวลาของงานพระราชพิธีพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ทุกฝ่ายทุกหน่วยงานประสบกรณิกรไทยทั่วทั้งประเทศ
ก็พร้อมใจกันจะทำทุกอย่างให้สมพระเกียรติที่สุดนะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายความมั่นคงเคยออกมาบอกว่า
มีกลุ่มคนที่พยายามจะสร้างสถานการณ์สร้างความปั่นป่วนในช่วงเวลานี้
อย่างไรก็ตามครับล่าสุดรองนายกฝ่ายความมั่นคงระบุว่า
ตอนนี้ไม่พบรายงานของกลุ่มที่จะเข้ามาสร้างความปั่นป่วนสร้างความวุ่นวายแล้วนะครับ
ขณะที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมอบนโยบายให้กับทุกเหล่าทัพ
ให้พร้อมใจกันทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สมพระเกียรติที่สุดสำหรับพระราชพิธีที่จะเกิดขึ้นครับ
วันนี้พลเอกทานชายันศรีสุวรรณผู้บัญชาการทหารสูงสุด
เป็นประธานการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งแรกหลังจากเข้ารับหน้าที่
โดยได้มอบนโยบายให้ทุกเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ความสำคัญในการจัดขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
งามรัชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรอย่างพร้อมเพรียง

รวมถึงการรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน
ที่มาร่วมในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พร้อมกับให้ความมั่นใจด้วยว่า
ขณะนี้การจัดเตรียมงานทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน
แต่อยากให้ประชาชนได้มีโอกาสแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ในทุกสถานที่ทั่วประเทศไทยโดย
เราก็อยากเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้มีโอกาสแสดงออกถึงความจงรักภักดี
สถานที่รวมกันก็คือทุกทั่วประเทศไทยนะฮะไม่จำเป็นต้องมาแสดงออกและรักษาที่กรุงเทพอย่างเดียว

เราได้จัดในเรื่องของ เอ่อ การเดินทางอำนวยความสะดวก
แล้วก็นำส่งเข้ามาในพื้นที่เนี่ยนะฮะ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านก็บอกนะคะว่าตอนนี้ความพร้อมในการอำนวยความสะดวก
ประชาชนในช่วงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล
อดุลยเดชบรมนาถบพิตรในด้านการอำนวยความสะดวกด้านการคมนาคมมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ซึ่งกองอำนวยการร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพได้สร้างการรับรู้ให้กับ
ประชาชนอย่างต่อเนื่อง มีการแถลงข่าวทุกวัน ส่วนการข่าวด้านความมั่นคง
พลเอกประวิทย์ท่านก็ย้ำว่าตอนนี้ไม่มีกลุ่มคนที่จ้องจะป่วนในช่วงงานพระราชพิธีค่ะ
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์

ไฟทั้งรถยนต์รถอะไรแล้วของ
การข่าวมันมีอะไรน่าเป็นห่วง
มีครับไม่มี ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมานายสุวิทย์เมสินทรีย์

ประธานกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง

ในตลาดคลองพดุงกรุงเกษม

มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ

จากวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม

นายมนตรีพร้อมภรรยาและคณะรัฐมนตรี

มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
โดยนิมนต์พระสงฆ์แปดสิบเก้ารูป